ติดตามกันต่อในช่วงเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
คุณผู้ชมครับงานดอกไม้เพื่อพ่อที่ปากครองตลาดนั้นจะปิดให้ประชาชนเข้าชม

จากว่าอุโมงดอกไม้ตอนนี้ได้รับความเสียหายไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
นี้ดิฉันอยู่ในพื้นที่การจัดถนนดอกไม้หรือซุ้มอุโมงค์ดอกไม้ที่ชุมชนปากคลองตลาดและจิตอาสากว่า ห้าพัน คนตั้งใจจัดทำขึ้นนะคะเพื่อรำลึกแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะโดยล่าสุดนะคะผู้จัดงานนะคะประกาศปิดปรับปรุงดอกไม้นะคะ
เลยนะคะว่าดอกไม้จำนวนมากนะคะเสียหายแล้วค่ะหลัง
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะจากฝนตกหนักค่ะใน สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะประชาชนนะคะเข้ามาชมมากเกินไป
ทำให้ไปเหยียบดอกไม้นะคะแล้วก็มีรายงานว่าบางคนนะคะไปจับดอกไม้
รวมถึงนำดอกไม้กลับไปที่บ้านด้วย
เป็นซุ้มที่พูดถึงพระราชหฤทัยนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีต่อประชาชนและทำให้ประชาชนนะคะมีความรู้สึกร่มเย็นค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะจะเห็นได้เลยว่าประชาชนนะคะยังคงเข้ามาชมอย่างต่อเนื่องค่ะ
แม้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะจะมีฝนตกนะคะแต่ก็คาดว่าประชาชนจะหนาแน่นอีกครั้งในช่วงเย็นวันนี้ก่อนที่จะมีการปิดปรับปรุงค่ะ
ว่าอยากจะขอความร่วมมือมากๆเลยค่ะสำหรับประชาชนที่เข้ามาร่วมชมในงานนะคะ
ให้งดนะคะจับดอกไม้นะคะรวมถึงเข้าชมอย่างสุภาพค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็คืองดการใช้ร่มค่ะ
เนื่องจากร่มแต่ละคันนะคะจะเข้าไปเกี่ยวดอกไม้นะคะ
ทำให้ ดอกไม้เสียหายค่ะ ขออนุญาตนำเรียนแบบนี้นะ ครับขอ อนุญาตนำเรียนแบบนี้นะครับใครที่กำลังย้อนสำหรับนะครับ ต้องสังเกตเห็นนะครับว่ามีคนจำนวนมากเดินตรง มาแล้วเราย้อนไปคนเดียวไม่ใช่แล้วล่ะครับขออนุญาตนำเรียนแบบนี้นะครับ ว่าเรา ได้เดิน ย้อนนะครับ ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเรา นะคะ เอ่อ
สัมภาษณ์คุณพี่นะคะที่มาร่วมชมดอกไม้ในวันนี้หน่อยนะคะ
ถนนโดยรอบเนี่ยปิดเดินทางมายังไงคะ
นั่งรถเมย์มา ค่ะ นั่งรถเมย์มา ค่ะ ได้ชม
ตอนนี้ก็ชอบเริ่มเนี่ยที่ตรงใกล้ๆธงชาติอะค่ะ
ตั้งแต่ได้ข่าวที่นี่ได้ข่าวงานตรงนี้จากไหนคะ
ก็ดูในเฟซบุ๊คบ้างส่วนใหญ่เพื่อนมาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้ดูบรรยากาศนะคะจำนวนคนประชากรนะคะที่เดินทางมาร่วมงานนะคะเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ประชาชนอีกท่านดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ

กรุงเทพมหานครค่ะมาจากพระประแดงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูรบกวนนิดนึงนะคะ
อยากให้เล่าว่าให้ฟังว่าเช้านี้มายังไงคะมาถึงที่นี่ตอนกี่โมง

แล้วก็มาลงที่เชิงสะพานพุทธฝั่งทนค่ะ

ที่ต้องเดินเพราะว่ามีการปิดถนนใช่ไหมคะ

คุณพี่คะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า เป็นไงคะบรร

ชอบทุกซุ้มแล้วค่ะแต่ถ้าจากใจจริงก็ซุ้มดาวเรืองค่ะ

ทำไมถึงชอบซุ้มนั้นมากที่สุดคะ
ก็เป็นดอกไม้ของพ่อเป็นสีวันเกิดสีเหลือง
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ชื่อดาวเรือง

แล้วก็ประชาชนสามารถเข้ามาชมได้ตลอดนะคะ
โดยที่ทางชุมชนปากคลองตลาดก็ขอความร่วมมือนะคะ
รวมถึงขอรับบริจาคดอกไม้อย่างดอกมัมหรือดอกเบจมาสนะคะ

เนื่องจากดอกไม้เหล่านี้เสียหายไปเยอะมากค่ะ
หลังจากเปิดให้ประชาชนเข้าชมเมื่อสามวันที่ผ่านมา
ทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากปากคลองตลาดค่ะ